แม่น้ำหนึ่งไลฟ์เผยเลขที่ชอบตัวสุดท้ายนะคะ
ก่อนหน้านี้ประกาศใช่ไหมว่าจะไม่จุดทูปเสี่ยงทายพ่อปู่นคราช
แต่สุดท้ายแล้วนะคะมาบอกว่าตัวเองชอบเลขอะไร
คือตอนแรกเหมือนจะดับฝันสำหรับใครหลายคนนะฮะ
แต่พอมาไลฟ์สดแบบนี้แล้วบอกตัวเลขนี่โอ้โหใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะเอาก่อนเมื่อคืนที่ผ่านมามีการไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ของตัวเอง
แม่น้ำหนึ่ง หลักๆเนี่ยเป็นการขายเครื่องลางของขลังแล้วก็มีการตัดพ้อนะเรื่องของการถูกบูลลี่ต่างๆนานา
ไม่ยึดติดกับการเป็นคนเด่นคนดังแบบนี้ตลอดไป
เพราะชีวิตมีขึ้นมีลงนะคะแล้วก็การจุดทูปเนี่ยก็เป็นอาชีพของเธอ
อาจจะทำให้บางคนเนี่ยไม่ถูกใจนะคะ แล้วสุดท้ายอยู่ๆไลฟ์อยู่นะคะ อืม
ภาพมันก็ตัดไปเลยอะอ้าวหลายคนตกใจเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ยังไม่ได้ให้เลขเลยไหนบอกว่าจะบอกเลขที่ชอบ
สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมไลฟ์สดกลับมาค่ะ
หลายคนก็ตั้งตารอนะคะแม่น้ำหนึ่งบอกว่าชอบเลขสี่
ก่อนจะพาไปจุดทูปเก้าดอกกราบปู่อนันตคราชแล้วมีการล้วงไหปิงปอง
โชว์เลขตำลาวเลขตำลาวน่าจะเป็นชื่อเรียกหวยลาวนะคะ
งวดนี้สี่ตัวสี่ตัวที่ว่าคุณผู้ชมอย่าให้ดิฉันต้องพูดเลย
พูดมากเจ็บคอดูเองกับตาท่านนะคะ
ปิงปองตำลาวนะคะ ปิงปองตำลาวนะ ไม่ใช่รัฐบาลไทยนะ
ปิงปองตำลาวนะคะ ไม่ใช่ปิงปองรัฐบาลไทยนะคะ
รัฐบาลไทยไม่มีปิงปองนะคะ
เดี๋ยวจะพากันมาทุบไหปิงปองกูอีก
ปู่จ๋าขอให้วันนี้นะคะ ขอให้ลูกเพจได้กินตำลาวนะคะ ปู่ขา
ตำลาววันนี้ขอให้มีสี่นะคะปู่ขา
ลูกค้าตำลาวมื้อนี้ขอให้มีสีเด้อค่ะ
ลูกมักสี่ค่ะ ฮะ

คุณผู้ชมดูว่าเป็นแนวทางแล้วกัน

ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง

ไม่ใช่สลากินแบ่งรัฐบาลไทย ไม่ใช่

คุณอยากกินตำเวียดนามตำมาเลด้วยไหมล่ะ